กรณีพระธรรมชโยนั่นเองติดตามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์
ซึ่งล่าสุดตำรวจก็เตรียมที่จะขอหมายค้นที่วัดพระธรรมกายนะคะ
เพื่อที่จะเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้
ก็มีความพยายามในการติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านตำรวจปทศ.
ก็มีการแจ้งความเอาผิดพระทัตตชีโว
ซึ่งเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ฐานให้ที่พักพิงผู้ต้องหาตามหมายจับด้วยนะคะ
หลังจากที่พ้นกำหนดระยะเวลาที่ตำรวจกำหนดให้
พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย

ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
เข้ามอบตัวกับตำรวจภายในวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
แต่เมื่อผ่านวันที่สองมาเนี่ยก็ยังไม่มีการติดต่อ

เรื่องนี้ทำให้พลตำรวจตรีชัยพลฉัดชัยเดช
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสี่
เดินทางมาที่ตำรวจภูทรคลองหลวง
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าในการดำเนินคดีนะคะ
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าหลังจากพ้นกำหนดเวลา
ที่ให้ยื่นเงื่อนไขให้กับพระธรรมชโย
เมื่อ สามสิบ พฤศจิกาที่ผ่านมา
แต่ทางวัดกลับเพิกเฉยมาโดยตลอด
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะไม่เจรจาหรือว่าไม่ตกลงใดๆอีก
ขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจก็เตรียมที่จะขออนุมัติศาล

เพื่อที่จะเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
เพราะว่าเกรงว่าจะทำให้เป็นบรรทัศน์ในการทำคดีอื่น
แต่ก็จะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
จริงเงื่อนไขเงื่อนไขเรื่องการประกันตัวเนี่ยเราพูดกันมานานแล้วนะครับ
โดยเฉพาะผมได้นำเรียน กับผู้แทน ของทางวัดที่มาคุยวันนั้นแล้ว
ว่าเปิดโอกาสให้ประกันตัวได้ด้วยซ้ำไป
อย่างเคสของท่านธรรมกายอย่างนี้
เราเราพิจารณาดูแล้วท่านเป็นพระพระผู้ใหญ่ นะครับมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ
ท่านก็บอกทำยังไงให้ดีที่สุด เรียบร้อยที่สุด สงบที่สุด

ก็เป็นเราก็รับนโยบายนี้มาประสานต่อ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีวรพงศ์ทองไพบูลย์รักษาราชการ
แทนผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าตำรวจปทศเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำพยานหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
เพื่อให้ดำเนินคดีกับพระราชภาวนาจารย์หรือพระทัตตชิโว
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายค่ะ
ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และช่วยเหลือผู้ต้องหาไม่ให้รับโทษ
ซึ่งการแจ้งความในครั้งนี้นะคะเนื่องจากมีพยานหลักฐานชี้ชัดว่า
พระทัตตชีโว ในฐานะผู้ปกครองในวัดพระธรรมกาย ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ในการนำตัวพระธรรมชโยมาส่งมอบให้กับตำรวจภายในวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าจากพยานหลักฐานนั้นมีข้อมูลแน่ชัดว่าพระธรรมชโยยังอยู่ภายในวัด
จึงนำมาสู่การแจ้งความในข้อหาครั้งนี้นั่นเอง
ทีนี้แจ้งความทางด้านของพระทัตตชีโวด้วยแล้วสำนักพุทธจะทำยังไงต่อ
เพราะว่าก่อนหน้านี้สำนักพุทธก็คือท่านผอพนมสอนศิลป์บอกแบบนี้
คือการเจรจาการประชุมครั้งแรก สี่ ฝ่ายใช่ไหมฮะ
การประชุมไปปรากฏว่าทางทางวัดพระธรรมกายขอบอกว่า
ให้ทางสำนักพุทธช่วยไปเจรจาประสานกับหน่วยงานต่าง
แล้วก็จะประสานกลับมายังวัดพระธรรมกาย
เพื่อนัดหมายการเจรจาอีกครั้งยังเน้นเรื่องของการเจรจานะ
แต่ว่าการเจรจาอีกครั้งก็จะเชิญพระทัตตชีโวมาร่วมเจรจาด้วย
แต่ทีนี้พระทัตตาชีโวก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาอีก
และทีนี้มันจะกระเทือนต่อเรื่องของการเจรจาอย่างไรต่อไปอีกนะฮะ
จับตามองเรื่องนี้ยังคงมีความคืบหน้าต่อเนื่องนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจากกรณีที่มีให้มีให้ข่าวเนี่ยระบุไปก่อนหน้านี้
บอกว่าพศเป็นผู้ประสานงานกับอายการเรื่องการขอประกันตัวพระธรรมชโย
เรื่องนี้ทางพศบอกว่าน่าจะเข้าใจผิด
นี่แหละฮะสำนักพุทธเขาก็หลายฝ่ายนะสี่ฝ่ายที่ต้องออกมาคุยกันนะครับ